มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กาญจนบุรีค่ะ
อันนี้ก็โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าทะเลาะกันกลางวงข้าวจนถึงขั้นเสียชีวิตกันได้นะคะ
คือมีสามีภรรยาแล้วก็หลานชายเขานั่งกินข้าวด้วยกันล้อมวงกันกินข้าวอยู่สามคน
อยู่ดีเนี่ยสามีกับหลานชายทะเลาะกันมีปากเสียงกันเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในบ้าน
หลานชายเนี่ยชกหน้าแล้วก็เตะก้านคอจนเขาล้มฟุบลงไปแล้วเขาเสียชีวิตเลยนะ
หลานชายพอก่อเหตุเสร็จไม่รู้เรื่องอะไรเดินไปเล่นสนุกเกอร์เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ
ตำรวจก็ตามไปจับตัวหลานชายอ้างว่าเอาไม่รู้ว่าตาย
นึกว่าแค่บาดเจ็บอะไรนิดหน่อยแค่เตะเองอะไรแบบนี้
ตำรวจสพไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
พร้อมแพทย์เวรและเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรี
ไปตรวจสอบสภาพศพนายชูชาติจันมณีอายุห้าสิบสามปี
ที่บ้านที่อยู่ที่ตำบลท่าเสานะคะ
สภาพศพก็คือนอนหงายท้องเสียชีวิตอยู่กลางห้อง
บาดแผลที่คิ้วเนี่ยมีที่คิ้วทั้งสองข้างเลย
หมอก็ชนสูตรเบื้องต้นนำศพไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวศ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดเพิ่มเติม
จากการสอบสวนภรรยาของผู้ตาย
ชื่อว่านางทองคำแช่มมาลีอายุหกสิบปีค่ะ
ซึ่งเป็นป้าของผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุชื่อนายพลากรแช่มมาลีอายุยี่สิบสามปี
ภรรยาของผู้ตายให้การแบบนี้ค่ะ
ว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ล้อมวงกินข้าว

สามีกับหลานชายทะเลาะกันแรง

นายพลากรถูกจับได้ตอนที่ไปเล่นสนุกเกอร์อยู่

นายพลากรให้การบอกว่าก็ทะเลาะกันจริง
ถูกลุงชกเข้าที่หน้าก่อนครั้งหนึ่ง
ก็เลยโมโหชกสวนกลับไป
ลุงก็ล้มไปนอนกับพื้น

ไม่คิดว่าแบบแค่บาดเจ็บอะไรอย่างนี้
สุดท้ายตำรวจก็จับตัวมาดำเนินคดีนะคะ
หลังจากสอบปากคำนายพลากรเรียบร้อย

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย

แล้วก็โดนต่อยเสียชีวิตเลย